เสาร์นี้ห้ามพลาดสดปะทะเก๋า

ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
อินทราชัยหรือดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะครับ
เป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกปั้มตีรุนแรง
ช่วงหลังนี่สภาพร่างกายสดครับ
ก้องนครบาลครับเป็นมวยสูงยาว
เตะเข่าปั้มตีรุนแรงครับมีฮึดตลอดครับ
ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์

ศึกยอดมวยไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ